คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้ที่จังหวัดบุรีรำ
พระรอดแต่เกือบไม่รอดนะคะเพราะว่าพระสามรูปค่ะ
เดินทางโดยรถตู้นะคะจะไปงานศพที่จังหวัดสะแก้ว
เกิดไฟลุกไหม้รถตู้ขึ้นมาพระต้องกระโดดหนีออกจากรถนะคะ
รวดเร็วมากควันขมงโฉงเฉงแบบนี้
เจ้าหน้าที่กำลังใช้ถังดับเพลิงฉีดสกัดไฟที่ลุกไหม้รถตู้ค่ะ
อยู่บริเวณโค้งหนองเกียบอำเภอเมืองบุรีรำ
เหตุมันเกิดขณะที่ว่านายสุนทรครุรำนะคะ
ขับรถพาพระทั้งสามรูป จากวัดกลันทารามอำเภอเมืองบุรีรัมย์
ไปงานศพที่ตำบลตาพระยาจังหวัดสะแก้ว
หลังขับรถออกจากวัดมาไม่ถึงห้ากิโลเมตรเองนะ
มีกลิ่นค่ะกลิ่นควันกลิ่นเหม็นไหม้ในห้องโดยสาร
แล้วหลังจากนั้นปุ๊บไฟลุกไหม้ขึ้นมาเลย
ทั้งคนขับทั้งพระสามรูปโอ้โหรีบกระโจนออกมาจากรถแบบไม่คิดชีวิต
ที่ชาวบ้านกับกู้ภัยเขาจะมาช่วยกันดับไฟ
ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะคะเพลิงถึงสงบลงค่ะ
นี่เป็นเสียงชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เขา
ช่วยกันตะโกนโวยวายรถไฟไหม้รถไฟไหม้นะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพนายอภิชาติชำรำอบตสแก่
เจ้าหน้าที่กู้ชีพอบตสแก่โพรงบอกว่า
สาเหตุเนี่ยน่าจะเกิดจากไฟลัดวงจรแหละ
จากคั่วแบตเตอรี่ที่มันเสื่อมสภาพนะ
ซึ่งก็มีโอกาสที่มันจะช็อตแล้วก็เกิดไฟลุกไหม้ได้
จึงอยากจะฝากไปถึงผู้ที่ใช้รถเลยนะคะ
ว่าให้หมั่นดูแลรักษารถทุกครั้ง
เช็ครถก่อนที่จะออกเดินทางนะคะ
ยิ่งเดินทางไกลยิ่งต้องเช็คดูแลระบบรถ
แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของทั้งตัวเองแล้วก็ผู้ร่วมทางด้วย
มันไม่ใช่แค่ตั้งสติก่อนสตาร์ทนะ
เดี๋ยวนี้ต้องเช็ครถก่อนสตาร์ทด้วย
แล้วจะเดินทางทุกครั้งต้องเช็คดีด้วย

โอ้โหรถนี่ไฟไหม้เลยนะ